คุณค่ะอย่างที่คุณบอกไปน้ำยาทำงานแล้วค่ะคุณ
เพราะว่าแฟนเนี่ยไปถามคุณแม่
แฟนตอนนี้ก็แบบว่าแสบนะคะ

ใช่เห็นช่วงนี้นักแสดงหนุ่มนะคะบอกเลยว่ามีข่าวน่ายินดีมากเลย
ดังใต้เตียงดาราค่ะตาดีตาไวนะคะ
เปิดประเด็นข่าวน่ายินดีของคู่สามีภรรยาค่ะ
ชายชาตยดมกับวิกกี้สุนิสานะคะ
โดยโพสต์รูปคู่ของทั้งคู่นะคะ
พร้อมแคปบทสนทนากันอินสตาแกรมของคุณแม่หนุ่มชายเนี่ย
คอมเมนต์ตอบกลับผู้ที่เข้ามาถามว่า
ลุงชายเนี่ยเมื่อไหร่จะมีน้องกับเขาบ้างคะ
น้องชายคุณมิกไงมีลูกไปแล้ว

ซึ่งทางคุณแม่ค่ะก็ตอบกลับไปแบบทันทีทันควันว่า
มีแล้วค่ะสามอาทิตย์แล้วค่ะ
งานนี้นะคะเลยมีบรรดาลูกเพจเข้ามาร่วมเฮ
แสดงความยินดีกับสองสามีภรรยา
ว่าที่คุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงกันยกใหญ่เลยล่ะค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีการโพสต์อะไรค่ะ

ออกมาคอนเฟิร์มอย่างเป็นทางการค่ะ
ไม่รู้แหละแต่ฉันเชื่อว่าถ้าผ่านเพจ
ใต้เตียงดารามาแล้วแน่นอนว่าเรื่องแซ่บ

ยิ่งกว่าพวกลูกเพจนี่แหละตัวดีเลย